เรื่องของการท่องเที่ยวกันหน่อยคุณผู้ชม
สถานเอกอัครราชทูตณกรุงบราเซลค่ะ

นำเสนอการท่องเที่ยวรูปแบบใหม่นะคะ
โดยบรรยากาศในงานนี้นะคะต้องบอกว่าจัดขึ้นเป็นปีที่ หกสิบ แล้ว

มีนายมนัสวีศรีโสดาพล เอกอัครราชทูตณกรุงบรัสเซล
เป็นประธานเปิดงานท่ามกลางแขกผู้มีเกียรติจำนวนมาก
ทั้งรัฐมนตรีท่องเที่ยวแล้วก็เอกราชทูตประเทศต่างๆค่ะ
โดยประเทศไทยเราได้รับเกียรติให้เป็นประเทศเกียรติยศ
เป็นเจ้าภาพนำเสนอการท่องเที่ยวรูปแบบใหม่
ที่เน้นการท่องเที่ยวกระจายไปตามท้องถิ่น
แล้วก็เชิญชวนนักท่องเที่ยวต่างชาติให้เข้ามาสัมผัสวิถีชีวิต

เพื่อเข้าถึงคุณค่าของท้องถิ่นอย่างลึกซึ้งนะคะ
นายมนัสวีบอกว่าปีที่แล้วเนี่ยนักท่องเที่ยวคนที่ สามสิบห้า ล้าน
ที่เดินทางถึงกรุงเทพมหานครเป็นชาวเบลเยี่ยมค่ะ

นับว่าเป็นความสัมพันธ์อันดียิ่งระหว่างสองประเทศ
นอกจากนี้ทางเบลเยี่ยมเองก็ยังต้องการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ระหว่างกัน
และอยากเรียนรู้ประสบการณ์ที่ไทยสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวได้มากกว่า สามสิบห้า ล้านคนต่อปีด้วยค่ะครับ